ส่วนในวันนี้ครับศูนย์ไซเบอร์กองทัพบกยืนยันครับว่าเว็บไซต์หน่วยงานของกองทัพบก
ยังคงปลอดภัยจากการถูกโจมตีของกลุ่มแฮคเกอร์กลุ่มเดิมนะครับ
หลังจากมีการโพสต์อ้างว่าสามารถเจาะเข้าไปในข้อมูลของกองทัพได้
ขณะที่การจัดกิจกรรมของกลุ่มพลเมืองตีเข่าของกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับ
เกือบจะมีเหตุปะทะกันระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายคัดค้านร่างรัฐมนูล
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเชิญตัวทั้งสองฝ่าย
สงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องครับ
นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ความไม่พอใจของประชาชนที่ตะโกนคัดค้านกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับ
จัดกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตพลเมืองตีเข่าหน้าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในศูนย์ราชการ
เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกลุ่มพลเมืองโต้กลับที่นัดรวมตัว
เตรียมที่จะร้องเพลงเต้นรำอยู่หน้ากรกตจนเกือบจะเกิดการปะทะกัน
ทำให้ตำรวจที่มาประจำการรักษาความปลอดภัยต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์
และสุดท้ายก็ไม่มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตดังกล่าว
จากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตครับ
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าในวันพรุ่งนี้
จะเดินทางไปแจ้งความหมินประมาทที่สนทุ่งสองห้อง
หลังจากที่มีคลิปวิดีโอของช่องทีวี ยี่สิบสี่
พบว่านายวรวุฒิบุตรมาศแก่นำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
มาร่วมชุมนุมได้กล่าวพาดพิงและหมินประมาท
จากนั้นนายสมชัยยังให้ความเห็นถึงการโพสต์ภาพ
และข้อความไม่รับร่างรัฐมนูลบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
แก่นนำพักเพื่อไทยพร้อมกันเมื่อเช้านี้ว่า

ไม่ถือว่าเข้าข่ายความผิดตามกฎหมาย

รวมทั้งประกาศและคำสั่งของคอสช.

ซึ่งเป็นเรื่องที่นายทะเบียนพักการเมืองจะพิจารณา
ก่อนหน้านี้นะครับนายกลินเดวีสเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย

เพื่อสอบถามสถานการณ์ทางการเมืองของไทย
กับนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
โดยย้ำว่ามิตรประเทศได้ติดตามสถานการณ์ของไทยอย่างใกล้ชิด

ซึ่งตัวเขาและนายอภิษฎเห็นตรงกันว่ารัฐบาล

แสดงความเห็นร่างรัฐมนูลได้อย่างเสรี
ขณะเดียวกันก็ได้มีความเคลื่อนไหวมาจากกลุ่มแฮคเกอร์

อ้างว่าสามารถเข้าไปเจาะข้อมูล
คลังอาวุธของกองทัพบกได้แล้ว
ทำให้ในเวลาต่อมาพลตรีฤทธีอินทราวุฒิ

ต้องออกมายืนยันว่ากองทัพบกได้ติดตาม
และแจ้งหน่วยที่ดูแลเว็บไซต์ของกองทัพบก

จะไม่สามารถเจาะถึงข้อมูลของกองทัพบก

ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นกับกรมการเงินและอีอามีนั้น
เป็นเรื่องของการเข้าถึงเว็บไซต์เท่านั้น
ไม่ใช่เป็นการเจาะข้อมูลส่วนเว็บไซต์ครับ